แต่ว่าคำแรกเรามาดูเรื่องที่มันดังมาในโซเชียล
เมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม
มีภาพเป็นคนไทยนี่แหละก็เป็นนักกุเทศนะ
ขึ้นไปถ่ายรูปบนฐานของพระปรางวัดอรุณนะฮะ
แล้วก็ไปเหยียบบนฐานเป็นฐานกระเบื้อง
ซึ่งเพิ่งจะมีการซ่อมแซมบุรณะแล้วเสร็จนะฮะ

เป็นมะคุเทศชาวไทยนี่แหละครับคุณผู้ชม
แล้วก็ออกมาขอโทษสังคม
พร้อมทั้งบอกว่าขอให้เรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีการเตรียมส่งฟ้องต่อสารด้วยครับ

เชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
นำตัวนางสาวนรนนนรคามินครับ

ไปกราบขอขมาบริเวณพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารครับ
หลังภาพที่เขาไปถ่ายมันถูกเผยแพร่ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม
ลักษณะไปปีนป่ายฐานของพระปรางเพื่อถ่ายรูป
แล้วก็ในรูปเห็นบอกว่าแหมยิ้มราดทีเดียว
แล้วก็พอภาพนี้ออกไปก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ครับ

ทำไมคนไทยเองถึงทำแบบนี้เองนะฮะเป็นไกด์ด้วย
ไปฟ้องต่อสารตลิ่งชันเพื่อดำเนินคดี
ฐานความผิดตามพระราชบัญญัติโบราณสถานในข้อหาการปีนป่าย
และแสดงกิริยาวาจาไม่เหมาะสม
โดยข้อหานี้มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน

ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลด้วยครับ
ถ้าหากว่าพบมะกุเทศรายใดนะครับ
ที่ท่านแต่งตัวไม่เรียบร้อยเข้ามาในโบราณสถาน
หรือไปในพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่สำคัญ
หรือเป็นสัญลักษณ์ของศาสนา

เราจะบังคับใช้กฎหมาย โดยเข้มงวด
ที่ให้อำนาจเอาไว้โดยทันทีนะครับนะ
ด้านมะคุเทศผู้ต้องหาคนนี้ก็ยอมรับนะครับว่าต้องการจะออกมาแสดงความรับผิดชอบในการกระทำที่ไม่เหมาะสม
อันนี้ก็คือใบหน้าของเขาเองนะครับ พร้อมฝากไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ
ให้ปฏิบัติตามกฎของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะโบราณสถานที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ถือว่าเคสของผมเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับให้ทุกคนและทั่วโลกรู้ว่า
ประเทศไทยเรา มีความศรัทธาแล้วก็มีความ เคารพในปูชนียสถานนะครับทุกๆที่
ผมก็อยากจะเตือนทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นคนไทยนะครับเอ่อ
อย่าทำอะไรที่เหมือนผมนะครับ คุณนรนนท์เนี่ยเป็นสาวหล่อนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดเห็นพูดครับแบบนี้นะชื่อนางสาวนรนนนะฮะ
ก็เป็นมะกุเทศชาวไทยซึ่งเป็นผู้ต้องหาการดำเนินคดีในครั้งนี้ก็เป็นการสร้างมาตรฐานครับ
ในการบังคับใช้กฎหมายในการดูแลโบราณสถานแล้วก็นักท่องเที่ยว
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเองก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
เดินทางเข้ามามากกว่า สามสิบสี่ ล้านคน เข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมากตามวัดวาอารามต่าง
จึงต้องแนะนำถึงการทำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่ดีงามเนื่องจากนี้นะครับ
ก็ยังมีการย้ำนะครับว่าเจ้าหน้าที่จะต้องเข้มงวดมะคุเทศด้วยเรื่องของการแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสม
เป็นแบบอย่างที่ดีเพราะว่าอย่างที่บอกไปมะกุเทศเนี่ยคุณต้องทำให้ถูกต้องก่อน
ก่อนคุณจะไปบอกไปแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวไปทำตามที่สิ่งที่มันถูกต้อง
มะคุเทศเนี่ยสำคัญเลย ไงคะเพราะคุณต้องเป็นแบบอย่างต้องไปแนะนำให้ความรู้กับนักท่อง เที่ยวอีกนะคะ ใช่ครับ อืม